แล้วยายป้าแมวตกสแกงยายก็เลยเอามาบ้าน
เอามาเลี้ยง อ่า
แล้วเธอยังเหมาเลี้ยงบ้านเธอหอเธอมาโรงเรียนอย่างหอ
คือยายผมมันเลี้ยงบ่ไหวไงครู เอามาวันไหน เอามาบ่ บ่ว้านะ
เอามาแต่ว่าเอามาได้วันเดียวเลี้ยงไหวแล้วอีก
ก็มันเสียงดังยายผมรับบ่นอนครับเลยรำคาญกะว่าจะ
โรงเรียนเลี่ยงครับ โรงเรียนเลี้ยง
ไม่ได้โรงเรียนจะบอกว่าจะให้ใครเลี้ยงนะแล้วใครจะเลี้ยงหน่อ
โรงเรียนอะใคร ครู ครูอย่างเจ้าเท่าไหร่เธอจะมา
ไผ่คะ ผอครับ เอาถามผอแล้วผอเข้าผอเอาแมว
ครับ ขอครับผมแมวขอ น่าฮักน่าชังจ้า น้องก็บอกว่ายายเขาไปขายปลาที่ที่
ข้างๆอะค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ขับรถจะกลับบ้าน แล้วก็เจอแมวอะค่ะ ข้างทางก็ ยายก็สงสาร ก็เลย อืม อืม
ค่ะ ก็เลยจะเอามาเลี้ยงที่บ้านแล้วทีนี้ ก็เลี้ยงได้คืนแรก
ก็น้องบอกว่ายายก็เลี้ยงไหวอยู่แล้วพอคืนที่สองแมวมันร้อง
เสียงดังเงี้ยค่ะยายก็บอกว่าเลี้ยงไม่ไหวละ ให้ อ๋อ
น้องเอามาเอามาที่โรงเรียนเอาไปให้ผอเลี้ยงละกันอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กในห้องก็ช่วยกันเลี้ยงอะค่ะระหว่างวันนั้นนะคะ ก็เอานมหานมหาขนมให้น้องแมวทานแล้วก็ อืม
เลี้ยงไว้ใต้ถุนอาคารเนี่ยค่ะแล้วทีนี้ตอนเย็นก็เลยบอกให้น้องเอากลับบ้านไปก่อน
เพราะว่าจะไม่มีใครดูแลน้องกลัวน้องจะหายไปค่ะ ก็ อืมอืม
น้องก็อุ้มใส่กล่องแล้วทีนี้ก็มีเพื่อนในห้องอะค่ะเป็นเด็กผู้หญิง อืม
ก็เขาก็อาสาว่า เดี๋ยวเขาเอาไปเลี้ยงที่บ้านให้ เพราะว่าที่บ้านก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่
อืม ครับผม แม่เขาก็น่าจะโอเค ก็เลยก็เลยให้น้องขออนุญาตแม่แม่เขาก็โอเค
ก็เลยให้เด็กผู้หญิงในห้องเอาไปเลี้ยงอะค่ะก็คือเราเราส่งคลิปให้ผอดูอะค่ะ
ที่เราถ่ายอะค่ะ ค่ะแล้วผอก็ก็ได้คุยกับเด็กแล้วค่ะ อืม
ครูก็ถามว่าแล้วทำไมถึงคิดยังไงถึงจะเอามาให้ผอเลี้ยง อืม
เขาบอกว่าก็ผอดูดูจะเลี้ยงไหวเพราะว่าแมวก็ต้องกินอาหารก็ต้องซื้ออาหารให้อะค่ะ เพราะว่าเด็กก็บอกว่าผอดูจะมีตังค์ที่สุดละเอามาให้ผอเลี้ยงผอน่า อืม